สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ เป็นยังไงฮะ
วันนี้อากาศเขาบอกว่าตอนนี้ขอที่อีสานเขาบอกอากาศหนาว
เริ่มหนาวแล้ว อากาศหนาวแล้วเขาบอกว่าเช้าเนี่ยสิบกว่าองศายี่สิบองศา นะครับ
หลังจากนี้เราได้ไปเที่ยวกันอากาศเย็นแน่นอนปีนี้

ก็มีลมแบบว่ารู้สึกมีความเย็นนิดนึงเหมือนกัน

เนาะ พูดจริงเลยไหมวันนี้แบบไม่ต้องเปิดแอร์
คือทุกคนเตรียมไม่รู้ฉันก็ต้องแบบหาเสื้อหนาออกมาใส่แอป
นี่ไงนี่ก็หนาแล้วนะ
เพราะเดี๋ยวมันร้อนไง รีบใส่ก่อน ว่าปีที่แล้วอุ้ยเดี๋ยวใส่ใส่ธันวา
ไม่ต้องตอนนี้มีเสื้ออะไรที่มันพอหนานิดนึงใส่ก่อน

เพราะว่าจริงเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยอากาศจะเริ่มเย็นตามเดิมมาประมาณสักกลางตุลา
แต่อย่างที่บอกไปก็จะมีการขยับมาเป็นปลายตุลา
แล้วช่วงที่พีคที่สุดจะเป็นช่วงธันวา
เดี๋ยวรอดูว่าธันวาเราจะมีโอกาสได้หยิบเสื้อกันหนาวออกมาใส่

ขอดูจากชาวพี่น้องหลายคนนะฮะ
เฉพาะอีสานภาคเหนือตอนบนทั้งหลาย
อากาศบ้านคุณก็บอกมันหนาวแล้วจริงหรือเปล่า

จริงเหรอ ใช่ตอนเช้ามดเขาบอกเป็นอย่างนี้นะครับผม

รู้สึกว่าอากาศที่บ้านคุณเริ่มเย็นแล้ว
ส่งมาบอกกันหน่อย น่าจะได้ทราบนิดนึงนะ ฮะ

เขาบอกว่าโอเคล่ะเราอาจจะต้องเที่ยวเหมือนนักชาวต่างชาติ

แต่ถ้าสมมุติวัคซีนไม่ครบสองเข็มเนี่ยอาจจะมีปัญหานะ

ส่วนใหญ่ก็จะขอดูเลยว่าเราฉีดวัคซีนหรือยัง

ยอดผู้ป่วยก็คือหลักหมื่นขึ้นอีกแล้ว
นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด

ซึ่งยอดหายป่วยเพิ่มหนึ่งหมื่นหกร้อยสิบสองราย
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะหกสิบสามราย
ทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรชบูรณ์
อันนี้เกิดมาเป็นแบบมีคลัสเตอร์ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงที่เพชรบูรณ์เอง
มีคลัสเตอร์มาอยู่เรื่อยนะคะชี้แจงกรณีที่มีการระบาดของโควิด
ภายในตำบลพื้นที่นะคะเข็กน้อย ที่เขาคอ
ท่านบอกว่าตอนนี้กรมควบคุมโรค

ซึ่งยอดผู้ป่วยจริงลดลงเรื่อยแหละ
เหลือวันละประมาณสองถึงสามคน
แล้วก็ยังมีการปิดตำบลเข็กน้อยอีกสิบสี่วัน
ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงสามสิบตุลาคมนะคะ
ยืนยันว่าไม่กระทบกับการท่องเที่ยวของจังหวัด

ส่วนคลัสเตอร์ที่ภูทับเบิกเนี่ยค่ะ
หลังจากมีการพบผู้ป่วยรายแรกเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
ทางทีมสอบสวนแล้วก็ควบคุมโรคติดต่ออำเภอหลมเก่า
ก็มีการตรวจคัดกรองเชิงลุกเลยล่ะค่ะ
พบว่ามีคนติดโควิดสิบเก้าจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบราย
โดยเขามีแผนที่จะตรวจหาเชื้อประชากรในภูทับเบิก
ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน คน
แล้วก็คลัสเตอร์อีกเจ็ดคลัสเตอร์ที่กรมควบคุมโรคก็มีการเช็คสถานการณ์
แต่ต้องเฝ้าระวังต่อให้ครบกำหนดก่อนอันนี้
เพราะจริงที่เพชรบูรณ์มีทั้งหมดเก้าคลัสเตอร์แล้ว

ศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านไวรัสวิทยานะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า
เราจะต้องมีชีวิตอยู่กับโควิดสิบเก้า
วัคซีนช่วยลดความรุนแรงของโรค
ทำให้อัตราการรุนแรงของโรคน้อยลง

แต่ยังต้องมีการพัฒนายาอย่างที่บอกไปค่ะ

อันนี้เนี่ยจะมาช่วยลดความรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิต

ซึ่งเป็นยารับประทานมีประสิทธิภาพ
สามารถลดการนอนโรงพยาบาล
และการเสียชีวิตของผู้ป่วยลงครึ่งหนึ่ง
ถ้าให้ยานี้ภายในห้าวันหลังจากเริ่มมีอาการ
จากนี้เขายังมีการศึกษาชัดเจน
บอกว่ายาโมนูพิราเวียยังช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อ
ผู้ที่ทานยา สี่ร้อย หรือ แปดร้อย มิลลิกรัมเนี่ยเช้าเย็น
ไม่สามารถเพาะเชื้อขึ้นในวันที่ห้าหลังเริ่มทานยา
เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอกนะคะ
หรือว่าไม่ได้รับยาไม่ได้รับประทานยาเลยเนี่ย

ซึ่งยายังรอการรับรองให้ใช้จากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาค่ะ
โดยในอนาคตหากบริษัทในอินเดีย
เขาได้รับอนุญาตให้ผลิตถึงห้าบริษัทนะคะ
ก็จะทำให้ยาราคาถูกลง
แล้วก็วันนี้อีกเรื่องหนึ่งอัปเดตกัน สิบแปด ตุลาคมค่ะ
มีใครได้ซื้อบ้าง เขาซื้อเนี่ย
ซื้อก็คือว่าถ้าเกิดจะไปเนี่ยองค์การเพศสัตว์ก็จะมีขายในราคาสี่สิบบาทต่อชุด
แต่คุณต้องซื้อแบบยกกล่องนะคะเพราะเขาขายเป็นยกกล่องเนี่ยเป็นกล่องแบบนี้เลย
ซึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมียี่สิบชุดด้วยกันก็คือกล่องละแปดร้อยบาท
ทางร้านขายยาของทางองค์การเพศสัตว์นะคะแปดสาขาในกรุงเทพ
ก็คือมีการจำหน่ายอยู่สองล้านชุดอันนี้
แต่ว่า แปด จุดนี้ก็คือยังอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่
หลายคนก็แบบอ้าวแล้วต่างจังหวัดเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสได้แบบซื้อ
หรือคนในพื้นที่อื่นจะได้ซื้ออันนี้ต้องรอติดตาม
เพราะตอนนี้ส่วนใหญ่สาขาก็จะอยู่แบบระแวกแถวนี้ค่ะ
ราชเทวียศเสจรรย์สนิทวงเทเวศรังสิต
กระทรวงสาธารณสุข สาขาเวชศาสตร์เขตร้อน
แล้วก็ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศา
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายยาของทางองค์การเพศรัชกรรมแปดสาขาด้วยกัน

แปดร้อยเนาะยี่สิบ ยี่สิบชุด

จริงใช่ไหม มีจริงดิมด

แต่ต้องซื้อแบบเดี๋ยวค่อยทยอย

เพราะว่าในขณะที่ก่อนหน้านี้เราซื้อกันทีสามร้อย
กว่าต่ำสุดที่เราเคยเจอบางทีร้อยกว่าบาท

ที่มีการบอกมาเราซื้อสี่สิบบาทได้จริง

ถูกเมื่อกี้เขาเข้าแถวซื้อกันหมด

มีจริงแต่ก็ต้องไปต่อคิวต้องรอนิดนึง
จริงเขาน่าจะมีการควบคุมราคาให้มันแบบเป็นมาตรฐาน

ไทยรัฐทีวีเนี่ยหมดค่าตรวจนี้จ้างพนักงานเพิ่มได้อีกเดือนนึงเดือนนึง

ไทยรัฐทีวีใครจะขึ้นตึกเชื่อว่าไทยรัฐทีวีหมดไปเป็นหลายล้าน
พี่แค่พี่ทำรายการเล็กรายการหนึ่งอะรายการแฉรายการ
เดือนหนึ่งพี่ยังหมดค่าตัวไปเป็นแสนเชื่อไหม

เพราะตรวจทุกคนถูกต้องป่ะใครเข้าแฉพี่ตรวจหมด

เนี่ยแล้วเขาก็บังคับให้ซื้อให้คนละแค่ชุดเดียวนะคะ

ที่ไปต่อคิวเนี่ยก็คือคนละกล่องคนละกล่อง

แต่จริงถ้าเกิดหน่วยงานไหนต้องการเนี่ยทางองค์การเพศศาสตร์เอง

ซื้อจากหน่วยงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย

บาทที่พี่ได้แปดสิบเจ็ดบาทเนี่ยต้องซื้อกี่ชิ้นรู้ไหม
เท่าไหร่ห้าร้อยชิ้นอ๋อถึงจะได้ราคาพิเศษอ๋อเหรอสี่หมื่น

เมื่อเช้านี้อากาศยี่สิบองศาหยิบเสื้อผ้าใส่ไม่ทันเลย

จังหวัดต่างใครเริ่มอากาศเย็นแล้วรู้สึกได้นะ

เมื่อวานนี้เป็นวันหนึ่งที่ตัวเองไม่อยากจะกล้าใช้แบบว่า
ไม่ของหนูเนี่ยไม่ใช่ไม่กล้าใช้นะ

คุณรีบเช็คเลยว่าเอาสรุปแล้วเงินในบัญชีเราตอนนี้เป็นยังไง
บัตรเครดิตบัตรเดบิตที่เราใช้อยู่เนี่ย
มันมีใครมารูดอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า

ตอนแรกเขาบอกผู้เสียหายหลักพัน

อยู่ดีมันมีแฮคเกอร์แฮคเกอร์ก็คือคนที่แบบก่ออาชญากรรมในระบบอิเล็กทรอนิกส
หรือแบบว่าในบัญชีออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย อยู่ดีดูดเงินในบัญชีของเราออกไป
ตอนแรกบอกมีผู้เสียหายห้าร้อยคนสักพักเย็นตกเย็นสักทุ่ม
กลายเป็นหลักพันถูกต้องไหมคะใช่ฮะเมื่อเช้านี้บอกสองหมื่น
วันนี้ข่าวใส่ไข่กำลังดำเนินรายการอยู่บอกทะลุสี่หมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
น่าเป็นห่วงมากนะฮะนะครับยิ่งยิ่งเจอนะมด
คือวันนี้มีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนหลังจากถูกหักเงินออกจากบัญชีธนาคาร
หรือบัตรเดบิตบัตรเดบิตด้วยนะเม
คือเงินอะมันหายไปจำนวนหลายครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุครับ ครับ
เราคิดว่าการฝากธนาคารปลอดภัยที่สุดถูกต้องไหม
แล้วอยู่ดีอะมันหักออกไปเนี่ยทีละสามสิบบาทสี่สิบบาทแล้วเนี่ยเนี่ย

ชั่วโมงเลยเหรอ อ่าฮะ อืม ไม่
แล้วบางทีในเวลาเดียวกันกดต่อกันเลยก็มีค่ะมีหลายแบบมาก
เป็นรายการที่เกิดจากการทำธุรกรรมซ้ำชำระค่าสินค้า
บริการร้านค้าออนไลน์ ที่จดทะเบียนในต่างประเทศนะฮะ ครับ อืม
ตอนแรกเมื่อวานนี้ถ้าสมมุติใครติดตามข่าว
เขาจะมีการนำเสนอว่าเฮ้ย ทั้งหมด บางคนบอก
ฉันยังไม่เคยซื้อของต่างประเทศเลยเป็นยังไง

อันก็เป็น๒๙บาทบางอันก็เป็น๓๗บาท

แต่ถี่เลยนะคะ ถี่ไงมาถี่ตึ๊กตึ๊กดูดู

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แจ้งความกับสถานีตำรวจในพื้นที่นะครับ

สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการประสานธนาคารก่อน

ณอย่างนี้ธนาคารต้องรับผิดชอบ

คารแล้วก็ขอความเยียวยาที่ความเสียหายเกิดขึ้นกับผู้เสียหายทุก
ที่เข้าแจ้งความในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ย
จำนวนมากตอนนี้มากแล้วครับนะครับอาจจะต้องมีการพิจารณาตั้งคณะกรรมการทำงาน

ณวันนี้สิ่งที่ตำรวจทำได้คือการเตือนประชาชน
ไม่ควรกดรับข้อความอันนี้จริงก็เห็นด้วย
ลิงก์ใดรวมทั้งเปลี่ยนรหัสบัตรให้บ่อยเข้าไว้
คือ พอเราเปลี่ยนบ่อยๆแล้วตัวเราก็จะจำลำบากแต่เราต้องจดหาวิธีการจำมัน กลัวจะจำไม่ได้สิ
อย่างมีผู้เสียหายบางคนไปเช็คที่ปลายทาง
แล้วก็พบว่าบางคนหายไปสามสิบเจ็ดบาท
บางคนก็โดนตัดแบบรัวโดยที่สาเหตุเนี่ยเขาก็ไม่รู้ที่มาที่ไป
ทีนี้เมื่อผู้เสียหายไปอายัดบัตรแล้วก็เช็คข้อมูลนะคะ
ก็พบว่าเป็นการซื้อของในเกมออนไลน์อย่างนี้ก็มี
ยังมีผู้ให้ข้อมูลอีกว่าก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ย
มีคนไปตระเวนติดต่อตามร้านเกม
บอกว่าเขาได้ข้อมูลบัตรเครดิตมาล็อตนึง
แล้วก็ให้กดซื้อเพชรในเกม
เอาไปขายให้เด็กที่มาเล่นเกมในร้านในราคาที่ถูก
คนที่แจ้งเบาะแสนี่เขาก็ปฏิเสธไปอันนี้นะคะ

มีสื่อออกมาช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวมาตลอด
เหยื่อบางคนนี่โดนสูบเงินทีละสามสิบเจ็ดบาท
แล้วก็โดนจากเกมออนไลน์ เขาใช้คำว่าสุข
ใช่คือเขาเช็คเลยว่ามันคือราคาแบบ

เหมือนในเกมเราตัดเพชรทีนึงก็เสียสามสิบเจ็ดบาท

คนนี้เคยเอามาเสนอขายมันเป็นแบบนี้นี่นะ

ทั้งนี้หากร้านเน็ตร้านเกมไหน
ที่เคยมีคนมาแบบแจ้งบอกว่าคุณซื้อไหมเนี่ยมี

อย่างนี้ให้แจ้งเบาะแสกับทางตำรวจหน่อย
ตอนนี้นะคะเขาต้องการมากกองปราบปราม
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

จะได้เป็นเบาะแสเพราะว่าบางทีมันมีแบบ
เราก็ไม่รู้มันมาจากช่องทางไหนอะไรอย่างนี้

นะครับผมนะสามสิบเจ็ดบาทโดนไปสิบครั้ง
แล้ววันนี้เราก็พยายามติดตามกันอยู่
เพราะว่าอันนี้มันใกล้ตัวเราสุดเลยล่ะ

บางคนบอกว่าสามสิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดบาทแต่โดนเป็นร้อยครั้งก็หลักพัน
บางคนมีเงินในบัญชีอยู่หมื่นกว่าบาทโดนมันเอาไปสี่ห้าพันเลย
มันไม่ได้ปรานีนะฮะไม่ได้ปรานีว่าโอ้โหฉันจะเอาไปแบบว่า

เพราะแอคเคาน์ไหนนี่สามารถเข้าได้มันก็ต่อไปเรื่อยเลย

วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายครึงเนี่ยหรือตำรวจไซเบอร์

เขาแถลงข่าวกรณีมิจฉาชีพล้วงข้อมูลส่วนตัวเนี่ย
หลอกถอนเงินจากบัญชีธนาคารเนี่ยบอกเบื้องต้นเนี่ย

ยอดสูงสุดที่โดนคือสองแสนบาท
มูลค่าความเสียหายยังอยู่หลักสิบล้านอยู่นะฮะผู้
เสียหายถูกถอนเงินในแต่ละครั้งจำนวนไม่มาก

เชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะก่อเหตุคนเดียวแน่นอน

สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากสามลักษณะ

แต่ถ้าเกิดบางแอคเคาน์
หรือว่าบางเลขบัญชีไม่ได้ผูก

ไปปรับสมุดหมดโอพนักงานตาย

ดังนั้นต้องไปแบบแจ้งธนาคารพี่ถึงให้ลูกน้องแบบ

สนุกแล้วเราจะไม่รู้รายรับรายจ่ายเลย

ตอนนั้นที่แบบเป็นข่าวสักพักหนึ่งข่าวหายไป

วันนี้แหละเราหลายคนชีวิตพวกเราต้องการชีวิตออนไลน์
เราเอาบัญชีของเราไปผูกกับบัตรเครดิตบัตรเดบิต
หรือบัญชีธนาคารตอนนี้คุณไปสมัครไปเปิดบัญชีธนาคาร

มันอาจจะหลุดออกไปหาแก๊งมิจฉาชีพ

จะส่งเป็นลิงก์มาตามข้อความเข้าทางโทรศัพท์มือถือ

ปรากฏว่าเมื่อส่งมาปุ๊บคุณมีโอกาสกู้เงินบ้าง

คุณมีโอกาสรับเงินกู้สองแสนสามแสนบาท

กดลิงก์ ครับ ให้กรอกข้อมูล นะฮะ ปรากฏว่าเราไปกรอกข้อมูลให้กับเขาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเอง อันนี้ก็เป็นไปได้ สามการใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตในชีวิตประจำวันครับ เรียบร้อย
เช่นการให้พนักงานไปชำระค่าสินค้าและบริการในห้างการเติมน้ำมันอ้าว ถ้าใช้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ย ของหลุดไปก็คือหลุดเอาง่ายเลยว่า
พนักงานที่เราเคยไปห้างอย่างเงี้ย ไม่มีใครพกเงินสดไปหรอกซื้อทีวีทีสี่ห้าหมื่น
อ่า ใช่ อืมฮึ ถูก รูด การ์ด e-banking
ปรากฏว่าเขาก็จะมีข้อมูลของเราถูกต้องไหมคะ ใช่ครับ
ปั๊มน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่อ่า
ถูกพนักงานเก็บข้อมูลหน้าบัตรสิบหกหลักเอาไว้
แล้วก็เลขที่รถเมย์พูด ซี วี ซี สามตัวหลังบัตรนะฮะ
ซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บคนร้ายอาจจะมีการรวบรวมข้อมูล
แล้วในที่สุดโอเคเศรษฐกิจนี้นำไปขายต่อในตลาดมืดดีกว่า อ่าถูกต้อง
ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นแวร์รูปยิ่งเป็นมูลค่าถูกต้องไหม
จริงหลังมาเนี่ยหลายที่เขาก็จะแก้ปัญหานี้
ด้วยการที่ยกแบบว่าตัวเครื่องที่รูด
ถ้าเป็นร้านอาหารบางทีเขาเอามาแล้วเขารูดจากที่โต๊ะให้เห็นไปเลยว่า
เขาไม่ได้มีการถ่ายหรืออะไรไว้อะไรอย่างนี้

เพราะส่วนใหญ่เขาเก็บบัตร ยกไปไปที่เคาน์เตอร์ไง

พอล่าสุดพี่เช้าไปเติมน้ำมันเนี่ยเขาก็เอาไอ้เจ้าตัวรูดเนี่ย
เดินมาเลย เลย มาเดิน ควรจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่ามันต้องกดรหัสด้วยเขาบอกว่ามันต้องกดรหัสด้วย

เขาบอกอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพฤติกรรมการดูดเงิน
มักจะเป็นการดูดเงินจำนวนไม่กี่บาท

ก็มีคุณผู้ชมส่งเข้ามานะคะทั้งไลน์ด้วย
เข้ามาบอกเนี่ยหลายที่เริ่มหนาวแล้วใช่ไหม
นี่อย่างบางคนบอกโคราช๒๓องศา
ชัยภูมิคุณอธิตยาบอกว่ายี่สิบสามองศาอย่างนี้นะ
โคราชยี่สิบสี่องศา
เมื่อกี้มีบอกว่าสกลนครเนี่ยหนาวเลย
หยิบเสื้อกันหนาวมาใส่แทบไม่ทันอะไรอย่างนี้นะ
แต่เราอาจจะตื่นเต้นว่าทำไมหนาวเร็วแต่ความจริงมันไม่ได้เร็วนะ

ถูกต้องป่ะแต่เราไม่คุ้น
เรายังคิดว่าเพราะปีนี้เราไม่ได้ทำอะไรกันเลย
ใช่ไหมล่ะแต่ความจริงมันสิ้นปีแล้วนะ

อีกสองเดือนกว่านี้สิ้นปีแล้วนะเขาดาวห้าสี่สามสองแล้ว
สุขสวัสดิ์ยี่สิบหกอากาศดีจังค่ะนี่

ถูกนะครับผมนะฮะเริ่มเย็นเริ่มเย็นนะฮะ

บางคนบอกว่าน้ำยังท่วมอยู่เลย
พี่ครับผมแย่ผมแย่ครับต่อไปจะไม่แย่ครับเพราะว่าตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วฮะ
เด็กเมืองเพชรครับฝากถึงเด็กวัดม่วงฮะหลังท้าทายจะมาถล่มบ้านหมอปลานะครับ
หรือว่าน้องบาสเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นนะครับ
หลังจากใช้วุฒิมีดสองเล่มวิ่งออกไปต่อสู้กับกลุ่มวัยรุ่นที่
ข่มขู่ที่บ้านนะครับผมนะฮะจนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียชีวิตไปสอง
รายก่อนที่หมอปลาเนี่ยแล้วก็เสียเปียนะครับ
จะเข้าช่วยเหลือพร้อมออกเงินนะฮะค่าประกันตัวเนี่ยห้าแสนบาทให้นะครับ
ต่อมาครับเด็กวัดม่วงฮะเกิดความไม่พอใจจึงได้ตั้งกลุ่ม
มีบรรดาวัยรุ่นที่ในกลุ่มเด็กวัดม่วงออกมาโพสต์ข่มขู่ในบาสต่าง
นานาแถมยังโพสต์นัดกันไปที่บ้านหมอปลา
ซึ่งระบุว่าเป็นทีมงานเด็กเมืองเพชรได้โพสต์คลิปฝากถึงเด็กวัดม่วงครับ
โดยระบุว่านะครับถึงเด็กวัดม่วงจะมาถล่มหมอปลา
และบาทนั้นเนี่ยขอให้มาเพชรบุรีไม่ได้มีน้ำตาลหวานแค่อย่างเดียว
นี่แต่อยากจะให้ใจเย็นให้เป็นเรื่องของกฎหมายจะดีกว่า
ขออย่ามาท้าทายกันไม่ได้มาปกป้องน้องบาส
แต่คำพูดของน้องเนี่ยพูดไม่ดีก่อนพูดท้าทายใครขอให้คิดดีก่อน
แล้วก็ท้าทายคนดีจะแพ้เขาอยากฝากไว้ให้คิดฮะ
นี่ครับอันนี้คือเด็กเพชรบุรีฮะ มีเสียงไหมฮะ
ตัวดีเมืองเพชร อ่าฮะ มาให้มาที มา
ผมนะใจเย็นนิดนึงคิดนิดนึงนะเดี๋ยวให้เป็นรูปคดีไปดีกว่า
อย่ามาท้าทายอย่ามาอะไรแถวเพชรบุรีนะครับผมเด็กเพชรบุรีนะ บอก บอกเขาด้วยว่า ไม่ได้มาปกป้องบาสนะ แต่คำพูดที่ออกมา ใช่
จากในคลิปว่ามันพูดไม่ดี มันไม่ได้ ใช่ครับนะฮะน้องๆนะ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ ผมจะพูดอะไรนะฮะจะท้าทายใครนะฮะเมืองเพชรนะครับ มันไม่ได้มีคนเดียวนะครับ
ทายคนดีอะมึงก็มีแต่แพ้เขาเชื่อกูนะ โอเคพี่บอล
มีอะไรบอกไหม ตามนั้นเลยครับ ความถูกต้อง ความถูกต้อง โอเค
อ่านี่ฮะเด็กเพชรฝากมาท้าทายคนดีก็
นี่ก็คือกลายเป็นเรื่องมีกระแสเกิดขึ้นมากมายเหมือนกัน
ว่าโอเคล่ะอยากจะมีการคือเอาคืนเอาคืน
ขนาดวันนี้ตำรวจไปบุคคลชุมชนวัดม่วงกันเลยนะ
ว่าไปเป็นยังไงวันนี้มีการบุคคลเนี่ยเก้าหลัง
ก้าวหลังแบบว่าไม่ให้เด็กกลุ่มนั้นไม่ให้ทันทั้งตัวเลย
เนื่องจากเป็นคดีคดีหนึ่งนี่ดูนะฮะตำรวจก็บุกแบบไม่ให้ทุกคนตั้งตัวกันเลยว่า
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นหรือแต่ถ้าจริงแล้วบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันด้วยวัยวัยขนองของน้องเขา
แต่บางทีแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่โตกันจริงนะตอนนี้ ครับผมนะฮะ
อ๋อนี่คือบุคคลชุมชนวัดม่วงเลย วันนี้ตำรวจบุคคลเลยฮะ
ในช่วงบ่ายวันนี้แหละตำรวจได้มีการบุคคลชุมชนวัดม่วงแบบแบบ
ไม่ให้ใครตั้งตัวเลย นี่ อืม นี่ฮะเพราะหลายคนก็ออกมาอัดคลิป
ไม่อยากให้มีการสูญเสียไปมากกว่านี้นะครับผมนะใครถูกก็ว่าตามถูก
ผิดก็ว่าตามผิดนะฮะมีหลายคนก็ออกมาให้ความคิดเห็นนะฮะ
เกี่ยวกับประเด็นนี้ในโลกโซเชียลตอนนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
นครสวรรค์เห็นเขาบอกน้ำมาด้วยแล้วก็หนาวด้วยเหรอฮะตอนนี้ เลย
นครสวรรค์เนื่องจากเมื่อวานคุณอภพรเล่าให้ฟังมดดำ
ที่ดินของฉันที่ปลูกผักปลูกมันเป็นไง
น้ำท่วมไปแล้วรอบนึงฉันก็ดีใจนะมันแห้งแล้ว

เพราะว่าคอมปาซุมานี่ก็คือ
มาอีกรอบนึงเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีพายุอีกถูกต้องไหม
ซึ่งเขาบอกว่าปีนี้น้ำมันไปเร็วนะ
แต่ไอ้ตัวที่สองเนี่ยที่เพิ่งมาเนี่ยมันมาแล้วอยู่นาน
ครั้งแรกปีห้าสี่น้ำมันจะไหลมาเร็วไปเร็วมาเร็ว
แต่ปีนี้ต่างจังหวัดนครสวรรค์ชัยภูมิเนี่ย
เขาประกาศเลยว่าสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยเจอน้ำท่วมเยอะขนาดนี้เลย
ชัยภูมิก็เมื่อคืนก็ท่วมเยอะเหมือนกัน มาเนี่ยชัยภูมิก็โดน
รอบครั้งที่แล้วก่อนเตี้ยนหมูก็โดน
เดี๋ยวกลับมาให้น้องมาเล่าให้ฟังรายงานว่าแต่ละพายุเนี่ยต้องถือว่าเป็นสามลูกแล้วเนาะ

แล้วลูกที่สี่ใกล้เจาะเข้ามาเร็วนี้แล้วด้วย
นะครับผมช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ
เอาละฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่
จริงแล้ววันนี้มีเรื่องที่คนเขาเล่าให้ฟังว่า
เฮ้ยบุกตบลูกหนี้คาร้านกาแฟเลย
ตบเลยนะใช้ว่าตบลูกหนี้เนี่ยคาร้านกาแฟเลย

คือผู้สื่อข่าวเขารายงานว่ามีชายรายหนึ่งเนี่ย
ทำร้ายพนักงานสาวในร้านกาแฟ

จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ย
พบว่าผู้ชายเนี่ยอายุประมาณสักสี่สิบปี
เดินเข้ามาเนี่ยสั่งกาแฟกับเพื่อนอีกสองคน
แล้วก็คว่างแก้วกาแฟใส่พนักงานในเคาน์เตอร์
จากนั้นก็ได้ฉุดกระชากก่อนจะตบพนักงานไปที่ใบหน้านะครับ
เราจะเล่าให้ฟังว่านางสาวเอนามสมมุติแล้วกัน

ผู้ชายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
คือสมาชิกสภาเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้าตุลาคม

แต่ตนบอกว่าขอผ่อนชำระได้ไหม

ขอผ่อนชำระแล้วก็ชำระไปแล้วเนี่ยผ่านทางไลน์

ซึ่งเงินที่ทวงไปเนี่ยเป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทก็เยอะนะครับ

รวมดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละสิบต่อเดือน

โดยตนเนี่ยยืมเงินมาหลายครั้ง
ทุกครั้งก็จะผ่อนให้ทุกเดือนไม่เคยขาด

แต่ตนจำไม่ได้ว่า ยืมเงินชายคนดังกล่าวเนี่ยมาจำนวนเท่าไหร่
เขาว่างั้นแต่ที่รู้เนี่ยไม่น่าจะถึงสองแสนบาท

คือตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองทั้งหมดเท่าไหร่

อ่าฮะแต่ทางเจ้าหนี้เขาแจ้งมาสองแสนเก้าเกือบสาม

เบื้องต้นเนี่ยได้ไปแจ้งความไว้ที่สพพระพุทธบาทเนี่ย
ในข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วซึ่งตอนนี้อยู่ในอย่างหวาดภาวะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยยังต้องทำงานในร้านกาแฟ

แต่ต้องเดินทางกลับบ้านด้วยด้วยรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์อันนี้

ดูครับโอ้โหไม่ยั้งเลย แบดหน้าเข้าไป

เขาบอกว่าเป็นสมาชิกสภาเทศบาล
คู่กรณีเขาบอกว่ากลัวที่เขากลัวคือผู้มี
เขาเป็นคนมีอิทธิพลเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย

โดยตำรวจเนี่ยก็จะแจ้งชายคู่กรณีดังกล่าวมาสอบสาเหตุความจริงว่าคืออะไร

มีเสียงสัมภาษณ์น้องพนักงานที่โดนตบด้วยนะครับ

หนูก็จะเดินหนีเขาบอกว่าอยู่ไปโวยวายไป
อยากจะด่าอะไรก็ด่าไปหนูไม่อยู่แล้วเขาก็
บหนูสองทีหน้าเคาน์เตอร์ พอหนูก็เดินหนีเขาแล้วก็ถามเขาว่าพี่บ่ามาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงมาตบทำไมทำไมไม่คุยกันดีๆกูจะทำมึงทำไม มึงอะไร

แล้วหนูก็เดินออกไปพอหนูเดินออก

มึงไปแจ้งความเลยมึงไปโรงพักไหน
กูจะไปรอมึง

คือเป็นผู้ชายแล้วไปตบผู้หญิงก็ไม่แมนแล้วอะ

เออ น้อง ใช้ความรุนแรงกันแบบนี้ นะ ครับผม

เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ

ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน

ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดตุลาคม
ก็ส่งผลนี่แหละในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากในแปดจังหวัดนะคะ

ชัยภูมิบุรีรำศรีสะเกดสะแก้วสมุทรปราการ

รวมในยี่สิบสี่อำเภอสี่สิบสามตำบลหนึ่งร้อยเจ็ดหมู่บ้าน
ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้า ครัวเรือน
สถานการณ์ในคลี่คลายแล้วสองจังหวัด
ส่วนอิทธิพลพายุคมปสุ

น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่หกจังหวัด
ก็จะมีตากเพชรชบูรณ์ชัยภูมิเนี่ยนะคะอีกแล้ว
ลบบุรีปราจีนบุรีแล้วก็นครนายก
รวม สิบสอง อำเภอ สามสิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบ สามพันสามร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน
สถานการณ์คลี่คลายแล้วสี่จังหวัด
แล้วก็ผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่
ก็ทำให้มีพื้นที่ประสบอุทธกภัยสามสิบสามจังหวัด
อันนี้ต้องบอกว่าประชาชนได้รับผลกระทบ
นะคะ สามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน
มีผู้เสียชีวิตสิบสี่รายด้วยกัน
ลบบุรี สิบเอ็ด ราย เพชรบูรณ์ สอง ราย ชัยนาท หนึ่ง ราย
ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ยี่สิบสี่ จังหวัด

ขณะเดียวกันสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของนครราชศรีมา

ล้นสปินเวย์ไหลหลากท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
แล้วก็ในถนนมิตรภาพด้วยนะคะ
หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดยาวกว่าหนึ่งกิโล
อันนี้ระดับน้ำลึกแปดสิบเซนติเมตร
รถไม่สามารถสัญจรไปมาผ่านได้นะคะ

ทั้งนี้สถานการณ์น้ำท่วมถนนมิตรภาพแนวโน้มระดับน้ำตอนนี้ยังทรงตัว
แล้วก็ลดลงค่ะแต่ลดลงแบบช้า
เนื่องจากว่ายังมีมวลน้ำจากในพื้นที่อื่นไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
แล้วฝนก็ยังตกนะ
พายุอีกลูกนึงที่พี่มดพูดเนี่ย
คาดการณ์ว่าจะมีมาอีกคือพายุน้ำเถิด

เป็นชื่อของทางสปลาวค่ะ
อันนี้เขาก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกส์

พบว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยคืออยู่ห่างมาก
คาดว่าจะเคลื่อนตัวไปทิศทางอื่นไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทย

เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าพายุลูกนี้

หรือว่าจะมีผลกระทบอะไรกับประเทศเราหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอติดตามอีกทีนึงอะนะคะ

ก็เป็นกำลังใจให้กับสำหรับคนที่ประสบน้ำภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้

โดยเฉพาะที่โคราชนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ

แต่ต้นมันยังอยู่ที่หน่อสองหน่อหายอะ
มันจะเป็น หนอนมันต้องอยู่ดิมด หายไปไหนใคร ไม่อยู่

บ้านนะเราอะ อืม ถูก ใช่สองอันหกหมื่นนะอืมเขาขุดหน่อไปแล้วไปไป เพาะไว้อีกที่นึงหรือเปล่า อย่ากลับบ้านไปเช็คหน่อยเลยนะกล้วยด่างเป็นยังไงเครียดเลยดูสิ ของของมดนี่คือเป็นกล้วยแดงอะ
อินโดป่ะ คือคนบึงกาล กิ่งบึงกาลเขาให้ใช่ไหมวันเกิด อินโดด้วย

มดหนูไม่มีอะไรจะให้พี่วันเกิดของหนูปลูกแล้วดี
เอาวันนั้นพี่เชาก็อยู่ด้วย เออเขาบอก

ฉันบอกกิ่งฉันไม่เชื่อเธอหรอกต้นผีบ้าเลยสองแสนห้า
เคยพูดมาแล้วพี่มดมันแพงจริงฉันบอกฉันไม่เชื่อหรอก
ต้นไม้อะไรแถวต้นอะไรมันจะสองสามแสน
ที่บอกสองสามแสนขนาดในช่วงที่ผ่านมาที่มีคนเอาไปขาย
ขายหลักล้านอะใช่ล้านสองอะ ไม่แต่มันจะต้องเป็นลายเนื้อวัวลายอะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่ใช่เหรอลายพายุภูเขาอะไรนะบายมันอยู่ที่ใบ

ฉันก็พยายามไปนั่งดูทุกเช้าไหนวะ

ถ้าสองแสนก็เครียดแล้วนะถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปนะ
ถูกต้อง ไม่ใช่แต่มันจะมีไลน์ฉันก็มานั่งไหนวะ
กลายเป็นป้าฉันมาจากฉะเชิงเซา
ป้าพี่สาวพ่อไหนมดก็
อามาดูอาเป้าไหนไลน์มันไม่เห็นจะมีเลย
นี่แหละฉันดูข่าววันมันแอบน่ารักแล้วก็หัวเราะไม่ออก
เราะทั้งน้ำตาบอกเลยครับผมหนุ่มข่าวอ่อนลงไปกองทัพกล้วยด่างสองแสน
หักคามือครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับผม
หลังจากที่นี่ฮะดูครับผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์ในกรุ๊ปกล้วยแดงอินโดนะครับผม
กล้วยด่างพร้อมระบุว่าเตือนอุทาหรณ์ครับควรวางให้อยู่ตำแหน่งที่ปลอดภัย
ดูดิ ผมควรทำเช่นไรดีครับ ระหว่างน้องกับกล้วยดูนั่งดูทั้งน้ำตาแล้วก็เสียงหัวเราะ
มันพยายามจะเอากล้วยมาต่อให้เหมือนเดิม ผมว่าหลายๆคนคงจะได้รับเสียงหัวเราะจากคลิปนี้ดูฮะ
หลังจากหน้าทิ่มลงไปเรียบร้อยแล้วยังไงดีครับยังไงดีฮะโอ้ทำตัวไม่ถูก
โดยคลิปดังกล่าวครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้เห็นภาพชายหนุ่มที่ยืนอยู่ดีๆเนี่ย
สะดุดครับทำให้หน้าทิ่มไปหาต้นกล้วยด่างที่วางอยู่จนกล้วยหักเป็นสองท่อน
โดยภาพโดยภายหลังทราบว่ากล้วยด่างที่หักดังกล่าวเนี่ยมีราคา สองแสน บาทครับคุณผู้ชม
พร้อมกับวางแผนอีกว่าอีกสิบวันจะขายต่อให้ลูกค้าดูสิจะขายอยู่แล้วเชียว
อันนี้คือสองแต่ของฉันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะพี่

แล้วมือ ก็ไปข้างหน้านี่มีเสียงสัมภาษณ์นะ อ่าฮะ

โอ้โหเจ็บช้ำอำภาวามากฮะ
ก็อยากเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนดูว่า
การวางกล้วยหรือวางสิ่งของที่ว่ามันมีค่า
ให้วางในที่ปลอดภัยดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็ไม่ได้โกรธน้องไม่ได้ว่าน้องเลยใช่ไหม

แต่ว่าในใจก็แอบเสียใจนิดนึง
แต่ว่าเลยบอกเขาไปว่าถ้าเหตุการณ์นี้ตรงกันข้าม
ถ้าเกิดผมไปทำของเขาหักอะไรอย่างนี้
ผมคิดว่าเขาก็ต้องทำอย่างที่ผมทำครับ

แล้วแล้วต้นที่ที่ที่หักไปที่ที่น้องชายล้มทับนี่
ผมผมอิงจากที่ผมซื้อมาดีกว่า
ต้นนั้นผมซื้อเพื่อนผมมาในราคาสองแสนบาทครับผม

ดังนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึง

เฮ้ยเป็นล้านก็มีมดตอนนี้เขาเล่นกันในกลุ่มกล้วยด่างอะ

มันไม่ได้ปั่นกันเองมันก็เป็นราคาตามที่เขาซื้อขาย
กระแสก็บอกมีคนปั่นนะพี่นะ

เขาบอกว่าพี่มีคนส่งมาให้ฉันดูอะ
มีคนเขาปลูกกันเป็นไล่ที่เมืองจีนอย่างนี้ใช่
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งกล้วยด่างของจีนเข้ามา

รถไฟความเร็วสูงมาทุกวันแล้วนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นในอนาคตก็อาจจะดาวน์ลงมาเรื่อย

เหมือนเมื่อก่อนต้นลีลาวดีจำได้ไหม

เปิ้ลนาคอนมดโอ้ยพี่ซื้อมาต้นละพี่โต๊ะ

ก็ดูว่าฟอร์มไหนสวยฟอร์มไหนอะไร

พญาสัตบันจำที่อู๋ช่วงหนึ่งก็แพง

เพราะว่าถ้ามันอยู่ที่ใบมันอยู่ที่มันอยู่ที่ฟอร์มของต้นด้วย

ถ้าอย่างนั้นทุกคนปลูกกล้วยด่างหมดลงทุนคนละสองหมื่นบาทเองนะ

พวกเราก็จะต้องเป็นเศรษฐีกันหมดแล้วถูกต้องไหม

ก็คือจะค่อนข้างคงที่ไม่ได้แบบว่าลงมากอะไรอย่างนี้
พวกไม้ใบเนี่ยอันนี้ยังแบบก็อยู่เหมือนเดิม

บางอันก็ลงกลับมาแต่ก็ไม่ได้ลงมาต่ำมากไง

ความรู้เท่าไหร่ส่งมาหาก็ได้ นะคะใน Twitter เนาะ อุ๊ย อร่อย ไหม อือ นะ เอ้าไปดูอันนี้สักนิดหนึ่งมันเป็นเป็นเรื่องที่แบบเป็นไวรัลแต่ก็เรียกว่าย โอ้ จริงๆ ไม่รู้ จริง ใช่ เพราะที่บ้านพี่เล่นแต่กล้วยแขกอะ โอ้ สี่ สี่ถุงยี่สิบฮะติดเพราะ มากเลยฮะครับผม
ไลค์เยอะบางคนดูแล้วก็ยิ้มบางคนก็จะแบบเอ๊ะยัง
ดีอะนะคะพ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่งของ Apple Daily เขามีการนำเสนอเรื่องราว

หนูคนหนึ่งถูกจับได้คาหนังคาเขาเลยขณะที่กำลังเอาแมลงสาบแปดตัวค่ะ
เรียงไว้บนตัวกับหน้าของแม่

เผลอหลับอยู่คุณแม่
เจ้าหนูลายนี้ก็เอาล่ะลูกชาย
แม่นะลูกชายกำลังเล่นสนุก
โดยผู้ที่แชร์ภาพไม่ใช่ใครอื่นใด

นะภาพดังกล่าวนั้นกลายเป็นภาพไวรัล
ที่เรียกว่ายอดไลค์กว่า หนึ่งจุดสาม หมื่นไลค์
ในเวลาไม่ถึงสองวันนะคะ
ขณะที่ชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์สนั่น
บอกว่านี่มันเร็วร้ายสุดไปเลย
ส่วนคุณพ่อไม่ต้องห่วงเจ้าลูกชายหรอก
เพราะว่าถ้าคนที่ถ้าแม่เกิดตื่นมาแล้วเห็นภาพนี้

ที่โดนคนแรกน่าจะเป็นคุณพ่อใจกล้ามากกว่า

ไม่ลืม ไม่ไม่เรียวในมือแม่สั่นนะบอกเลย

ลูกทำพ่อถ่ายอย่างนี้นะเออนะเป็นภาพน่ารัก

เดี๋ยวเบรกสักครู่นึงครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาใส่แขนต่อครับ
เคที่ดอร์โลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ หอมฟุ้ง

เมื่อกี้ที่เรากำลังพูดถึงกล้วยด่างของพี่มดอยู่นะคะ
เราก็ถามคุณผู้ชมไปว่าต้นของพี่มดยังไง
คุณปุ้มบางนาบอกว่าคุณมดดำต้องถ่ายรูปกล้วยมาดู
เดี๋ยวบอกให้ให้ถ่ายมาให้ดูแล้วค่ะ
เป็นแบบนี้นะคะคุณปุ้มค่ะ อ่าฮะ
มีมี มีแดงอินโดด้วย มีลายใช่นะฮะ อันนี้คือกล้วยด่างเขาด่างกันอย่างนี้

ถ้ามดไม่อยากได้ปล่อยพี่ได้สองพันก็หรู
โอ้ฉันตั้งใจเลี้ยงอย่างดีเลย ไม่ตั้ง
ตั้งใจเลี้ยงได้ไงมีพวงมาลัยด้วย
หลายคนถามว่าพี่แอนทองประสมเนี่ย
สรุปจะได้แต่งงานกับคุณเอไหม นานมากกี่สิบปีแล้วว่ะ
เราก็ลุ้นกันตลอด ยี่สิบปีนะ

ฉันว่านางอยู่ได้เพราะนางเก็บเงินไว้ได้เยอะมาก

คือนางเปิดใจในรายการสามแซ่บว่าคบกันมาเนี่ยยี่สิบปีแล้วนะ
คุณเอเหมือนคนในครอบครัวซึ่งกำหนดวันแต่งงานก็ถูกเลื่อนออกไป
เนื่องจากก่อนหน้านั้นน่ะตนนั่นแหละคุณนายแอนนั่นแหละเป็นคนทำพัง
ด้วยการจัดสรรเวลาที่ไม่ลงตัวส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็เข้าใจในสถานการณ์ทุกอย่าง
แต่เป็นชื่อของคุณแอนซึ่งให้ด้วยความเสน่หา
เห็นชื่อตึกหรือเปล่าแอนเพลสยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเลือกคนไม่ผิดจริง

ชอบอะ คอนโดอ๋อเงินพี่เอนะแต่ชื่อแอนแม่น่ารักจริงแอน ถูก
หรามากเลยนี่เก๋กู้รูดม่านนะครับผม
มาถึงเรื่องราวของณเดชน์กันบ้างฮะ เอ็น วาย ครับผมนะฮะ
เอ๊ะยังไงซิณเดชน์สวมแหวนวงนี้พร้อมกับแท็กหาน้องยายาครับ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองว่านะ
เมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีสำหรับณเดชนคุกิมิยะกับน้องยายารัสยานะครับ
หลังก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือเรื่องเรือนหอนั่นเอง
ล่าสุดณเดชน์ได้โพสต์ภาพตัวเองโชว์แหวนวงใหญ่
ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายพร้อมแท็กไปหาน้องยายางานนี้เนี่ย
แฟนคลับนะครับผมรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียว
เพราะว่าแหวนวงนี้เนี่ยพาคิดไปไกลกันจริง นะฮะ นะ
โอ้โหดูเม็ดเป้งเลย
นี่ คุณปุ้มบอกมาแล้วนะคะเขาบอกว่าของพี่มดดำอันนี้สวย
ลายสายฝนแดงอินโดนี่ที่เป็นลายสายฝนนะ
และอีกคนนึงบอกว่าคุณพาราไดซ์นะคะ
บอกว่าคุณมดดำลายกำลังออกสวยเลยค่ะ

เสียงเพลงก็ลอยมาเลยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะสิบเจ็ดตุลา
ไปดูจบแล้วเมื่อคืนที่๓ทุ่มปุ๊บปั้ง
รถเมย์อุตส่าห์ไล่ดูมามีคุณผู้ชมแนะนำมาทางทวิตเตอร์

เรื่องอะไรกันดีมีคนแนะนำเรื่องนี้มานะคะ
ไล่ยาวมาเลยเมื่อคืนนี้ตอนที่สิบหก
ตอนจบของเรื่องคือต้องบอกเลยว่าหลายคนอยากจะไปส่อง
เมนต์ของชาวเน็ตนะคะคือต่างคนก็ต่างคาดการณ์เอาไว้ว่าละครตอนจบเนี่ย
จะจบเศร้าหรือเปล่าหรือจะเป็นยังไง

เอกนางเอกอย่างคิมซอนโฮแล้วก็ชินมินอา
딸기맛처럼 달콤할 อุ๊ย ให้บอกได้ใช่ไหม

ยังไม่ได้อะไรจบพูดแค่นั้นละกันคุณผู้ชม
คือแต่หลายคนจะบอกว่าคุณผู้ชมหลายคนอารมณ์ค้าง
บอกว่าคอมเมนต์เลยบอกขอให้มีซีซั่นสองได้ไหม
ไม่ว่าจะแบบเป็นเรื่องของเคมีของทั้งคู่ก็คือน่ารักมาก

แล้วก็นักแสดงทุกอย่างลงตัวอย่างพอดีจริงสำหรับเรื่องนี้นะคะ

วันที่เขาให้เรามามันมีหน่อ มีหน่อสองหน่อ

นี่ไงเพราะฉะนั้นรุดเอาหน่อมาให้พี่โตอ่าพี่มดด้วยแล้วก็เอาต้นไป
รอเดี๋ยวหน่อมันก็จะมีอีกคืออะไรพี่ต้องไปถามพี่ กล้วยมันจะมีหน่อถูกต้องไหม